ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้ กอล์ฟเบญจพลหัวหน้าภารกิจ
กินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า เจี๊ยบเชิญยิ้ม

หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ลูกทีมพละกุ้งพุ่งไป

หยุด โอเค โอ้โห

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ
สวนสนุกขนาดใหญ่ของเมืองไทยครับ
ที่รวบรวมความบันเทิงนานาชนิด
สถานที่ที่เนรมิตบรรยากาศโดยรอบไว้อย่างงดงาม

ที่ทุกคนจะได้เพลิดเพลินจากการเดินเที่ยวชม

และเดินถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ตลอดทั้งวัน

และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้

การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
และทีมไหนที่กินได้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

จะได้รับบทลงโทษที่อาจจะทำให้คุณ
ถึงกับต้องคลานกลับบ้านกันเลยทีเดียว

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท

เชิญครับ เอาตังค์ก่อนไป เอาตังค์ก่อน ไปไปเจี๊ยบไปเอามา
และร้านนะครับที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้

ร้านที่หนึ่งรุ่งนภา

ไปเหรอเฮ้ยสุดยอด โทษโทษนะโทษนะ

คุณวางแผนในการใช้เงินยังไงบ้างครับ

ทุ่มไม่อั้นหมดเลย สองพันสอง

สองพันสอง ใจใจผ้ากุ้งเคยไป
นี่ถ้าเกิดกูรู้อะไรกูก็ก๊อปมันนะสิ

เชื่อพี่แปดร้อยไปเลยเลขแปด

ความคิดดีปะเนี่ย โอ้ยเล่นยากอะคุณไม่เอาละ ไม่เอาละ อะไรอะ เดี๋ยวไอ้เจี๊ยบ

ได้อะร้านที่สองพันหนึ่ง

คิดเอาเองดิเหลือเท่าไหร่อะ

ผมขอให้ทั้งสองทีมโชคดีในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ

คุณมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผม
คุณสามารถที่จะโทรหาผมได้
ทีมละหนึ่งครั้ง อ่า
เพื่อ กราบกราน

ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ อ่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวค่อยโทร

ที่ สาม หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ ส่วนทีมของคุณพลากุ้งนั้นได้วางเงินไว้

หนึ่ง สามร้อย บาท ร้านที่ สอง หนึ่งพัน บาท และร้านที่ สาม สองพันสองร้อย บาท มาลุ้นกันว่า
มาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน จากการที่ดูแผนที่
แต่ทีนี้มันไปรุ่งนภาหนึ่งรุ่งนภาสองอะ
เฮ้ย ของสามของสี่นี่แหละ เฮ้ย

ร้านที่หนึ่งร้านรุ่งนภา
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านแรกๆแห่งย่านรังสิต
ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือแสนอร่อย
มีรสชาติน้ำซุปเด็ดกว่าใคร
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เสิร์ฟบนเรือโบราณลำใหญ่
ที่จอดเด่นอยู่ในคลองรังสิต

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง
จำนวน สามร้อย บาท ของผมก่อน อันนี้เดี๋ยว อันนี้ของพี่ก๊อฟนะครับ ดีนะขอบคุณมากที่ช่วยกิน ทั้งหมดชามละสามสิบบาท

ชามนะครับ เอามาแค่นี้ก่อน สั่งทำไมเยอะแยะเนี่ย ไม่ใช่นี่สามร้อย สามร้อยสักครู่หนึ่งครับ ยี่สิบเจ็ดครับพี่ สักครู่นะครับ ร้อยนี่เท่าไหร่นะ ใส่ใจมาแล้ว ไอ้เฟี้ยวหยิบมาเลยหยิบมาเลยเร็ว เราจะกินยังไงอะ หมูหมดเลยครับ นี่ของเรานะ กินเลยกินเลยกินเลย เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำ
ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของย่านรังสิต
ความพิเศษอยู่ที่น้ำซุปที่หอมจากการเคี่ยวของกระดูกหมู

ต้องบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือชามนี้ต้องชิมก่อนปรุง
เพราะรสชาติเด็ดถึงใจแทบไม่ต้องแต่งเติมเพิ่มรสชาติอะไรอีกเลย
ของคุณพระกุ้งจะเป็น สามร้อย บาท สิบ ชามนะครับ
ได้ครับผม สบาย เอากินสิเร็ว

ขออนุญาตนะครับพี่กอฟ ครับ
เกิดมาในชีวิตกูยังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือถึงแปดร้อยบาท
ผ้าอยู่กับเฟี้ยวผ้าสบาย เฟี้ยวเนี่ยนะสายกินมากเลย

ออกแล้วเนี่ย นับเลยนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้แจ็คอยู่ ทำงาน พี่แจ็คแจ็คแจ็คอยู่บ้านไหม เอาอยู่บ้านนะ ฝาก

หยุดคุยอะ ไม่รู้อะกินให้หมดนี่แหละ ไป